คุณผู้ชมคะดูเหตุการณ์นี้หน่อยค่ะ

รถบรรทุกกับรถกู้ภัย

ดูสิคะว่ากลางถนนมีอะไรค่ะ
โอ้โหคุณผู้ชมดูไปก็ลุ้นไปนี่ค่ะตอนที่ขับมาเนี่ย
มันเกิดอะไรขึ้นเห็นข้างหน้าใช่ไหมรถกู้ภัยกับรถบรรทุกโอ้โห
มีคนอยู่กลางถนนแล้วเหมือนกับลักษณะกำลังล้มลงอยู่อะค่ะ
รถบรรทุกเนี่ยหักออกทางซ้ายกู้ภัยนี่พยายามเบี่ยงขวาทั้งทั้งที่จริงๆก็
มาเลนขวาแล้วนะ แล้วรถกู้ภัยอีกคันเนี่ยที่ติดกล้องเนี่ย
ก็เบี่ยงขวาอีกทีนะฮะ เท่ากับต้องเบี่ยงกันสามคันนะคุณ ใช่ค่ะ
ก็คุณถ้าเกิดว่าไม่เบี่ยงน่ะก็ชนชนคนกลางถนนแบบนี้ค่ะ
นี่คือถนนติวานนท์ที่ปากเกร็ดนนทบุรีนะคะซึ่งพอกล้องหน้ารถจับภาพได้แล้ว
ส่วนอันนี้เป็นมุมจากภาพกล้องหลังรถผู้ชายคนนี้เหมือนกับเขากำลังพยายามลุกขึ้น
แล้วเดินไปที่เกาะกลางหลังจากนั้นก็ล้มลงไปอีก
คือเดินไปต่อไม่ไหวอะค่ะจุดตรงนี้มันเป็นทางม้าลาย
ข้ามไปยังโรงพยาบาลกรุงไทยปากเกร็ดค่ะโอ้โห นี่นี่จังหวะเนี้ย
ที่พอแบบรถไม่ได้ชนนะ พยายามจะลุกขึ้นแล้วก็ลุ้นอยู่ ครับ
เดินไปได้แบบสาม สี่ ห้า เก้าแล้วก็ ล้มแบบนี้เกิดอะไรขึ้นกับคุณลุงท่านนี้นะฮะ
คือทางอาสาสมัครกู้ภัยชาลีกรุงเทพคนที่เป็นเจ้าของคลิปเนี่ยนะคะ
คุณยุทธพงศ์บอกว่าตอนนั้นน่ะรถกู้ภัยกำลังไปรับคนเจ็บ
จากอุบัติเหตุในอุโมงห้าแยกปากเกร็ดค่ะแล้วผู้ชายคนนี้ค่ะ
กำลังข้ามถนนตรงทางม้าลายจะไปหา หมอตามนัดที่โรงพยาบาลครับ
ปรากฏหน้ามืด ล้มลงแบบนี้ อือฮึ ใช่เพราะว่าตอนกู้ภัยเข้าไปช่วยเหลือนะ
กู้ภัยก็คุยกับคุณลุงคุณลุงคุณลุงเป็นอะไรเนี่ย
ทำไมถึงล้มกลางทางม้าลายแบบนี้

นี่จะไปหาหมออยู่เนี่ยแต่ข้ามไปหาหมอไม่ไหว
คุณผู้ชมล้มแบบนี้เกือบโดนชนเกือบโดนทับนะฮะ
แล้วเนี่ยค่ะมีเจ้าหน้าที่จากกู้ภัยเข้าไปช่วยเหลือ
แล้วก็มีเจ้าหน้าที่จากโรงพยาบาลกรุงไทยก็รีบมาช่วยเหลือ
คุณลุงพาไปที่โรงพยาบาลนะคะ ครับ